ไปดูภารกิจของนายกรัฐมนตรีนะครับที่อยู่ที่สหรัฐอเมริกานะครับ
นอกจากจะไปกล่าวสปีชนะครับไปเจรจานะครับ
คือพ้นจากเรื่องของการถูกจำคุกแล้ว

แต่ทั้งหมดทั้งมวลท่านเศรษฐาบอกว่ากองทัพอะมันต้องเดินด้วยท้องครับ
เมนูเหรอ เออ

ที่เมืองไทยเรามี ยู เอ็น Global Compact นะคะครับ เบลเลอร์เลย ทานเสร็จต้องประชุม
ต่อนะครับ เดี๋ยวต้องพูดต่อด้วย
สิ้นคิด แต่แต่ถึงที่นู่น
คือสุดยอดเลยนะพี่ นี่กำลังด้อยค่านายกเหรอ คิดอะ ไม่เขาเรียก กันเมนูสิ้น เขาเรียก

ถ้าจะกินอย่างนี้ไม่กินเมืองไทยล่ะท่านนายก

แล้วเวลาไปถึงปั๊บมันจะต้องอยากกินอาหารไทย

กะเพราเนื้อไข่ดาวครับคุณผู้ชมฮะ
หลายคนเข้ามาดูก็โอ้โหท่านนายก
นี่นะโอ้โหไปทำหน้าที่บนเวทีโลกนะ
ยังมีเวลามากินข้าวกินอาหารเมนูเด็ดของไทยอีก
ค่ะ นะครับ อีกกลุ่มก็พอเห็นขนาดปริมาณผัดกะเพราแล้วนะครับ

คือท่านตัวใหญ่ต้องกินเยอะนะ ฮะนอกจากนี้เนี่ยนายเศรษฐานะครับ ใช่ค่ะ
ยังเผยแพร่คลิปช่วงการพักการประชุม
ชมทิวทัศน์รอบนะครับ
ท่านบอกโอ้โหอากาศดีจริงนะฮะ
สำหรับช่วงการประชุมนะครับ
ท่านนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง
ก็ได้กล่าวถ้อยแถลงในการประชุมระดับผู้นำ
ด้วยการดำเนินการสภาพภูมิอากาศ
เรื่องการพัฒนาที่ยั่งยืนแล้วก็อารยะเกษตร
ที่มีปรัชญาต่อเนื่องมาจากปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
ให้ชาวโลกได้รับรู้ได้รับทราบนะครับ
เศรษฐาเนี่ยเชื่อว่าอดีตนายกทักษิณนะครับ
จะมีส่วนช่วยให้รัฐบาลมีเสถียรภาพมากขึ้น
เพราะเคยเป็นนายกรัฐมนตรีที่ได้รับความนิยมสูงสุด

หากนายทักษิณได้รับอิสรภาพแล้ว
อาจจะมีการขอคำแนะนำครับคุณผู้ชมครับ